ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์การยึดรถจักรยานยนต์ที่สงขลา

เจ้าของรถเนี่ยเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าเขาต้องไปรับแม่กับลูกที่ตลาด
อย่ายึดเลยเขาก็ทำผิดหลายอย่างตำรวจบอก
แต่ทีนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นถึงขั้นยกรถไปที่สถานีตำรวจ
เราถามตำรวจให้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

นี่ครับสุดท้ายคือตำรวจก็ยกรถไปนะฮะเอา

รอการไปเสียค่าปรับต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ยกรถไปที่โรงพักนะครับสพเมืองสงขลานะฮะตำรวจจราจร
เราไปคุยกับเจ้าของรถนะครับผู้หญิงในคลิป
นางสาวพิชยาเกิดแสงสุริยง
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าอยู่ตรงสี่แยกวัดเรียบนะฮะ
ซึ่งตอนเกิดเหตุช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ขี่จักรยานยนต์มาจากตลาดนัดวันอาทิตย์
เจอตำรวจจราจรที่ขี่รถตามมาแล้วก็เรียกตรวจถามว่ามีพรบไหมก็บอกว่าไม่มีนะครับ
ตำรวจก็ออกใบสั่งให้แล้วก็ยึดรถเธอก็ขอร้องว่าอย่ายึดเลยต้องไปรับแม่กับลูกที่ขายของที่ตลาดอีก
เดี๋ยวค่าปรับเดี๋ยวไปเสียให้ทีหลังนะแต่ว่าตำรวจไม่ยอมเธอก็เลยล็อกคอรถ
แล้วก็ดึงกุญแจออกไปเดินร้องไห้ออกไปก็ไปเจอคนถ่ายคลิปเขาก็พยายามมาพูดมาคุยอะไรให้นะครับ
บอกว่าตอนนั้นยอมรับว่ามีอารมณ์คำพูดบางคำพูดอาจทำให้ตำรวจไม่พอใจ
โดยเฉพาะที่ไม่ยอมให้ยึดรถแล้วก็ดึงกุญแจเดินหนีไป
ซึ่งเธอบอกว่าเธอเคยมีพี่สาวที่บอกว่าถ้าตำรวจมาจับเนี่ยอย่าให้กุญแจอย่าให้ยึดรถนะ
ก็เลยเนี่ยไม่ยอมแล้วก็จะไปหาลูกด้วยเพราะว่าตลาดใกล้เลิกแล้วต้องไปรับแม่กับรับลูก
ทีนี้ค่ะมีคนที่เฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก็พยายามจะช่วยเหลือนางสาวพิชยานะคะ
คือหัวหน้าสาขาพรรคไทยศรีวิไลนายธนวัฒน์ณสงขลาอายุห้าสิบสี่ปี
ก็บอกว่าตอนที่ตำรวจจับก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ตอนที่เห็นก็คือเห็นน้องผู้หญิงคนนี้เดินร้องไห้มา
แล้วก็บอกว่าตำรวจยึดรถเอาไว้
ก็เลยขอให้ตำรวจคืนรถเพราะคิดว่าตำรวจทำเกินไปหรือเปล่า
น่าจะผ่อนปลนไม่ถึงขั้นจะต้องมายึดรถ
เพราะว่าทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเคยบอกว่ากรณีแบบนี้
ให้ผ่อนปลนประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อน

พันธุ์ตำรวจเอกเอกนรงสวัสดิกานนท์ผู้กำกับสพเมืองสงขลา

สาเหตุที่ตำรวจถึงขั้นต้องยึดรถก็เพราะว่ามีความผิดหลายกระทง
ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่มีใบอนุญาตขับรถ

ไม่มีเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปี
อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบคือหลายข้อหา
แต่เหตุการณ์เฉพาะหน้าณตอนนั้น
ผู้เสียหายก็คงจะมีอารมณ์ร้อน

แต่ในมุมของตำรวจที่ไปจับแล้วก็ยึดรถ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมีการสอบถามเพิ่มเติม
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ ครับ